ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวการสร้างอาชีพ
อาชีพที่ว่านี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
อาจจะยังไม่เคยเห็นกระบวนการทำค่ะ
นั่นก็คือการเป่าแก้วค่ะอ่าคุณผู้ชมเราไปดูดีกว่าว่าวิธีการในการทำเนี่ย
กว่าจะออกมาเป็นของสวยแบบนี้เขาทำกันยังไง
นี่เป็นผลงานส่วนหนึ่งนะคะของเครื่องแก้วพี่ประสิทธิ์และพี่ฉันทนานริมวัน
ก็เป็นสองสามีภรรยาที่ประกอบอาชีพเป่าแก้วมานานกว่ายี่สิบปีแล้วอะค่ะ
โอ้โหนานขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะฉะนั้นฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอน
การันตีด้วยประสบการณ์ความสามารถและเป็นงานที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความอดทนความพยายามเป็นอย่างมาก
กว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นนี้นะคะมันต้องมีรายละเอียดมากมายเลยทีเดียว
พี่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นทั้งของใช้ก็มีเครื่องประดับก็มีของตกแต่งบ้านก็มี
อย่างที่ได้เห็นนี่นะคะของแต่งบ้านคุณอยากได้เป็นรูปอะไรก็ว่ากันไป
รูปเรือสุพรรณหงษ์ก็มีส่วนวิธีการเนี่ยค่ะ
พี่เขาก็จะต้องนำแก้วเนี่ยนะคะมาหลอมมาเผาไฟแบบนี้ค่ะ
จนมันละลายแล้วก็ต้องใช้เทคนิคการบิดการม้วนเนี่ย
ขึ้นรูปออกมาดูแล้วค่ะเดาดูสิคะเป็นรูปอะไร
โอ้มีแข้งมีขา เออ อะไรคะ เนี่ยค่ะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้คือ
จะเป็นสัตว์ก็ได้อย่างเช่นรูปเรือสุพรรณหงษ์ก็มีมังกรก็มี
เรือสัมเภาก็ได้พวกนักสัตว์ต่างก็ได้เหมือนกัน
รวมถึงของมงคลต่างพี่เขาก็จัดสรรทำออกมา
เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่หาดูได้ยากนะช่างฝีมือที่ทำงานแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้มีเยอะถมเถอะไรมากมายและพี่ประสิทธิ์บอกเลยนะว่า
ชิ้นงานแต่ละชิ้นไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ
เพราะมันมีรูปแบบและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์และเน้นความเป็นไทยด้วย
แต่ถ้าหากว่าคุณลูกค้าที่อยากได้อยากจะได้ของที่เป็นเฉพาะของเรา
สามารถที่จะสั่งทำเป็นพิเศษก็ได้นะคะ ทำเป็นแบบเลยแบบคุณชนะได้ไหมคะ?
ทำเป็นรูปผมเหรอครับ ใช่อยากทำแบบพิเศษ
ยังไงไม่ยากไม่น่าจะยากเพราะว่าแค่เป่าให้เป็นกลมแล้วก็ปั้น
คนไม่ใช่โดเรมอน อ๋อค่ะขออภัยนะคะ กลมสองก้อน
คนใช่ไหม นั่นแหละคือสั่งได้คุณผู้ชมตามใจชอบเลย
แล้วก็ราคาย่อมเยาว์จริงคือเริ่มต้นเนี่ยชิ้นเล็กประมาณสามสิบบาท
ก็ซื้อหากันได้แล้วหรือชิ้นใหญ่หน่อยพิเศษวิริสมาราหน่อยก็พันกว่าบาท
สามารถหาซื้อได้ค่ะใครสนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าเครื่องแก้วที่สวยงาม
ไม่เหมือนใครแบบนี้นะให้เบอร์พี่ประสิทธิ์ริมวันไปเลยค่ะ
พี่ประสิทธิ์เนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดพยาว
ใครอยากจะไปแวะเวียนไปหาถึงที่ไปดูวิธีการทำไปขอเรียนรู้
แบบนี้ก็ไม่ว่ากันติดต่อไปได้เลยเนี่ยค่ะเป็นของสวยงามเป็นของประดับตกแต่งนะคะ
เป็นของกำนันของฝากของขวัญได้หมดเลย

เป็นของกำนันแล้วก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านจะบ้าแล้ว
หมายถึงเป็นของที่เอาไปแจกให้กับเขาให้กับชาวบงชาวบ้านและให้เพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ยกก็ได้ครูบาอาจารย์ก็ได้

ไม่ได้ทำง่ายนะกว่าที่จะทำออกมาได้
แต่ละขั้นตอนนี้มันต้องละเอียดปลานี่
แล้วก็คือคุณต้องเป็นคนแบบใส่ใจมาก
แล้วก็ที่สำคัญคนจะทำอะไรแบบนี้ได้ต้องใจรัก